อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่นครปฐมมีคนไปพบศพเจ้าอาวาสค่ะ
มรณภาพจากการจมน้ำที่ไปเจอเนี่ยก็คืออยู่ข้างกุฏินั่นเองนะคะ
ตอนนี้กำลังหาสาเหตุอยู่ทีละจุดทีละจุดว่าเกิดจากอะไร
ทำไมท่านจึงมามรณภาพจมน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ตำรวจสภนครชัยศรีค่ะ
รับแจ้งนะคะบอกว่าเจ้าอาวาสจมน้ำมรณภาพที่วัดสัมปทวนนะ
ตอนที่ไปเนี่ยนะคะตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นทางเดินไปหน้าวัดมีน้ำท่วมขังแล้วก็มีแผ่นปูนวางทำเป็นทางเดิน
พบศพของพระครูสุนทรนะคะธรรมานุยุทธ์เจ้าอาวาส
วัดสัมปทวนอายุ แปดสิบเจ็ด ปี อยู่ในสภาพนอนตะแคงขวาในน้ำค่ะ
แล้วหน้าผากก็มีบาดแผลถลอกคาดว่ามรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะคะ
คนที่พบศพคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขากับสามีนะคะ
คือคุณสมพรเนี่ยเป็นคนพบคนแรกเขาบอกเขากับสามีเนี่ย
เอาอาหารมาถวายหลวงพ่อก็มาทุกวันนะคะวันนี้มาแล้วไม่เจอ
ก็เลยตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบเดินหาจนกระทั่งมาเจอเป็นศพเนี่ยแหละค่ะ
แล้วท่านเนี่ยปกติอยู่รูปเดียวอยู่วัดรูปเดียวอายุมากเดินไม่สะดวกนะคะ
ก็ต้องชนะสูตรอย่างละเอียดว่าทำไมท่านถึงมรณภาพนะคะ
ไปดูกันว่าตอนนี้ตำรวจเองก็ต้องกันพื้นที่ตรงนี้ไว้นะคะ
แล้วก็เฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ
คือท่านเจ้าอาวาสหรือว่าเขาเรียกกันว่าหลวงพ่อบัวเนี่ยนะคะ
ย้ายมาอยู่วัดนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ก็เป็นพระรูปเดียวนะคะที่อยู่ในวัดแห่งนี้อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ
มีแม่ชีที่อยู่มานานอีกหนึ่งรูป
เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยแม่ชีกับชาวบ้านไปแจ้งความที่สภ.นครชัยศรี
เรื่องที่เจ้าอาวาสตีสุนัขของแม่ชีตายบนกุฏิเรื่องนี้คดียังไม่จบ
แล้วเมื่อปี หกสิบ เนี่ยก็มีข่าวถูกชายอายุ สามสิบ ปีบุกกุฏิมาขโมยเงิน แล้วท่านตื่นมาเจอก็ถูกทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บอันนี้เป็นสองเรื่องที่เกิดขึ้นคู่ขนานกันไป
ก็มีรายละเอียดจากการที่ไปสอบถามชาวบ้านเพิ่มเติม
เขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยมีเจ้าอาวาสอยู่แค่รูปเดียวก่อนหน้านี้เนี่ยวัดนี้มีความเจริญ
แต่พอเจ้าอาวาสรูปนี้มาพระรูปอื่นก็ย้ายหนีหมดเหลือแค่แม่ชี
คนในพื้นที่ก็ไม่มาทำบุญที่วัดไม่ให้จัดงานศพงานบวช
แล้วก็จะมีปัญหากับชาวบ้านตลอดอันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลที่ชาวบ้านให้กับตำรวจนะคะ
เดี๋ยวก็คงจะต้องไปหาเบาะแสของการมรณภาพครั้งนี้ต่อไปนะคะ วันนี้